วันนี้นะฮะประสบกรณิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศก็พร้อมใจกัน
สวมใส่เสื้อสีฟ้าแบบที่เราสองคนใส่อยู่แบบนี้
แล้วก็ออกไปร่วมกันทำบุญตักบาทด้วยค่ะนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของแม่กับลูกรวมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลด้วยครับ
อย่างที่วัดจองคำพระอารามหลวงนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรครับ
นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่ามราชการจังหวัดแม่ห้องศร
นำคณะข้าราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนชาวแม่ห้องศร
ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน

เช่นเดียวกันกับที่วัดภูสมะนะครับซึ่งก็มีการจัดพิธีตักบาทข้าวสารอาหารแห้งเช่นเดียวกัน
ที่บริเวณสะพานสุตองเป้ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากแต่งกายชุดโทนสีฟ้า
และชุดพื้นเมืองของชาวไตนะครับไปร่วมทำบุญตักบาทท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายทีเดียวครับ
ส่วนที่จังหวัดกรสินนะครับที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัด
นายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดกรสิน
นำประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
โดยประชาชนก็พร้อมใจกันสวมใส่ชุดสีฟ้าไปร่วมงานจำนวนมากทีเดียวครับ
ซึ่งหลังจากกิจกรรมทำบุญตักบาทเสร็จสิ้น
ท่านผู้ว่าได้นำประชาชนประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล
จากนั้นได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่า
และป้องกันไฟป่าครับที่ป่าชุมชนป่าดงนามน
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงออกถึงความจงรักภักดี

ให้สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง

และเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยครับ
ขณะที่จังหวัดตรังนายลือชัยเจริญทรัพย

นำข้าราชการประชาชนชาวตรัง

สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวง
เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชศักระ

ลานพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่ห้า

ก่อนจะมีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป